ใหม่สุคลธวาเข้าไปเยี่ยมพี่แอนอังคณา
แล้วก็ต้องบอกว่ายึดเอาพี่แอนเป็นไอดอลมาตลอด
เพราะคราวนี้ค่ะไอดอลของใหม่เนี่ยก็คือพี่แอนอังคณาเนี่ย

ทำเสื้อซะเลยค่ะคุณผู้ชม
เพื่อหารายได้ช่วยค่ารักษาพยาบาลให้กับดาราในดวงใจของเธอค่ะ

อกจากนั้นเธอยังได้เปิดบัญชีขึ้นมาใหม่

ซึ่งทางด้านแอนอังคณาเองก็รับทราบทุกอย่างนะคะ
พร้อมกับถือโอกาสชี้แจงถึงสาเหตุที่ไม่ได้ใช้ชื่อบัญชี
ว่าบัญชีเพื่อแอนอังคณาทิมดีได้

วอนของงดดราม่าค่ะหรือว่าคิดแง่อกุศลต่าง
ยืนยันว่าให้เชื่อใจและไว้ใจ
ว่าเธอทำเพื่อช่วยเหลือนักแสดงรุ่นพี่จริง
คือก่อนหน้านี้มีคนเมาส์กันว่าจะทำเสื้อ
แล้วเอาเงินทุกบาททุกสตางค์อะไรอย่างนี้ให้คุณแอน
แต่ทำไมไม่ใช้ชื่อเป็นบัญชีคุณแอนก็เลยเป็นดราม่าขึ้นมา

โดยเงินทุกบาททุกสตางค์หลังจากหักต้นทุนเนี่ย
เธอบอกว่าจะมอบให้กับพี่แอนอังคณาโดยตรงทุกบาททุกสตางค์
ไม่ต้องกังวลว่าเงินที่โอนมาหาใหม่จะอยู่กับใหม่

เธอก็มีการอัปเดตเรื่อยข้อมูลเพิ่มเติมทุกอย่าง
อยากรู้อะไรก็ไปถามเอาในนั้นแล้วกัน ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ แล้วคุณจะไม่ พลาดชม รายการ